ไปที่สพบางพลีฮะติดตามคดีที่ผู้ชายนัทชัยอะ
ที่ไปแทงเต้ยเต้ยผู้หญิงตาย
ข้อหาเพิ่มเข้าไปขณะที่เจ้าตัว
ไม่ยอมพูดอะไรสักคำขอโทษก็ไม่ขอโทษ ค่ะ
นำเอกสารและก็สำนวนพร้อมกับนายณัฐชัยอาจสามารถ
อายุสามสิบเอ็ดปีที่เป็นผู้ต้องหา
ใช้มีดแทงนางสาวอินทุออนหรือว่าเต้ยจนเสียชีวิต
ในห้องพักชั้นเจ็ดในคอนโดมิเนียม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาตามหมายจับของศาล
จังหวัดสมุทรประการลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ในข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยมีอาวุธและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
แล้วก็ข้อหาเสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
จากนั้นก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการเป็นผลัดแรกนะครับ

ขณะที่ตำรวจคุมตัวนายนัทชัยออกมาจากห้องควบคุม
นี่เอาเอากระดาษบังหน้ามา บังหน้าไว้แบบนี้เลย
ผู้สื่อข่าวพยายามถามนัทชัย
อยากจะบอกอะไรกับครอบครัวผู้ตายไหม

ผู้กำกับการสพบังพลีครับชี้แจงกรณีมือ
แล้วมือมือใส่เฝือกโดนอะไรครับโดนอะไรตอนไหนฮะ
หลังจากผู้ต้องหานะครับรับสารภาพพนักงานสอบสวนก็เลยส่งตัวไปตรวจร่างกาย
เพราะว่าตอนให้ปากคำบอกมีการสู้กับผู้ตาย
สู้กับผู้ตายแพทย์ตรวจพบว่ากระดูกนิ้วมือขวานิ้วกลางเนี่ยหักครับ
ตำรวจก็เลยเอาขอไว้ฮะแพทย์ก็เลยดามเอาไว้เข้าเฝือกเอาไว้นะครับ
จากนั้นผู้ต้องหาก็ได้รับบาดเจ็บบอกว่าได้รับบาดเจ็บตอนที่ต่อสู้กับผู้ตายนี่แหละนะฮะ